สวัสดีครับในระยะนี้ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้จะไปเที่ยวทะเลภาคใต้ควรจะต้องติดตามหน่อยนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้เองทั้งฝนทั้งลมทั้งคลื่นยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
และที่สำคัญมีหนึ่งสถานการณ์ก็คือการก่อตัวของพายุที่มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เกิดขึ้นด้วย
จะเป็นช่วงไหนจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ฝนส่วนใหญ่นั้นก็เป็นผลพวงมาจากการก่อตัวของพายุไซโครนที่เกิดขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
ดฝนจากฝั่งอ่าวไทยข้ามไปฝั่งอันดามันก็ทำให้พื้นที่ภาคใต้
อย่างที่เห็นแล้วครับมีฝนพาดผ่านอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็ยังคงแรงต่อเนื่องคาดการณ์ว่าช่วงต้นสัปดาห์จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
เพราะว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอเนียวตรงนี้นะครับ

หลังจากนั้นครับจะพัฒนาความแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
ช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับจะไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนามนะครับ
สังเกตว่าแดงค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับ
จุดนี้เองเนี่ยนะครับน่าจับตาครับ
เพราะว่าการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เนี่ยนะครับ
มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าแน่นอนครับ
เคลื่อนมาแบบนี้ก็หอบเอากลุ่มฝน
หอบเอาเรื่องของกระแสลมเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวด้วย

คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
คุณผู้ชมสังเกตจุดตรงนี้ดีนะครับ
ตรงนี้คือหย่อมฝนหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเกาะตัวขึ้น
บริเวณเกาะบอเนียวนะครับ

กลุ่มฝนกลุ่มนี้ครับจะค่อยมีการหอบเอาความชื้น
อบเอาฝนเข้ามาปกกลุ่มเมืองในของเรานะครับ
เฉพาะช่วงต้นสัปดาห์หน้าเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งตะวันออกประเทศไทยแล้วก็ค่อยเขยิบไปในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าในช่วงที่มีพายุลูกนี้เข้าใกล้ฝั่งครับ
จะมีพายุอีกหนึ่งลูกมาพอดีครับ
มาในช่วงหลังกลางสัปดาห์ก็จะดูดฝนเข้ามาสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้ซึ่งแรงกว่าและแน่นอนครับ
สิ่งที่มาด้วยก็คืออากาศหนาวลมเย็นซึ่งนี่แหละครับเราอาจจะได้เจอความหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นครับในช่วงที่พายุเข้าใกล้ฝั่งครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้าต่อเนื่อง
จนถึงกลางสัปดาห์หน้าชาวใต้ต้องระวังนะครับเรื่องของสถานการณ์คลื่นยังไงก็ติดตามอย่างต่อเนื่องด้วยละกันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ